เหตุการณ์นี้น่าทำโทษคนเป็นพ่อให้แบบเข็ดหลาบเหลือเกินคุณผู้ชม
คือพ่อนะไปดื่มเหล้าชวนเพื่อนไป
ระหว่างดื่มเหล้าก็มีการดูหนังโป๊แล้วก็มีอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็ไปกระทำการ อนาจารย์กับลูกสาวตัวเองครับ

ถูกต้องนะฮะเอาตะปูนเนี่ยไป กดขาหรือว่าไปกรีดขา
แล้วพยายามจะเอานิ้วไปล่วงละเมิดลูกตัวเอง
ลูกก็พยายามดิ้นหลุดออกมา
แล้วที่สำคัญพ่อทำกับลูกต่อหน้าเพื่อนของพ่อในวงเล่า
แม่บอกว่าโอ้โหทนไม่ไหวเลยที่สามีมาทำแบบนี้กับลูกสาว

ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบแปดลูกสาวที่โดนกระทำอายุเจ็ดขวบ
ก็พาไปพบตำรวจที่สพเมืองอุดรธานีเมื่อวานนะฮะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับอดีตสามี

เนื่องจากว่าไปล่วงละเมิดทางเพศลูกตัวเองครับ
ในห้องเช่าในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

แม่เด็กเล่าว่า เคยอยู่กินกันกับสามีมานานยี่สิบปี
มีลูกสี่คนนะฮะซึ่งลูกที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเป็นลูกสาวคนสุดท้อง
อายุเจ็ดขวบอยู่ปหนึ่งปหนึ่ง

คนที่สามสี่ให้ไปอยู่กับยายของเด็กนะฮะ
เธอก็แวะไปหาลูกบ้างเป็นครั้งเป็นคราว
ส่วนผู้ก่อเหตุก็แยกไปอยู่ตามห้องเช่าของตัวเองคนเดียวนะครับ
ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ขออภัยเมื่อวานนะฮะ
ยายบอกว่าสังเกตเห็นรอยช้ำที่ต้นขาของหลาน

รู้ว่าพ่อเนี่ยแอบไปรับลูกโดยที่ยายไม่รู้นะฮะ
แล้วพ่อ กับเพื่อนพ่อเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากัน

จากนั้นพ่อเนี่ยนะเอาตะปูมากรีดขาหนู

แล้วพยายามที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วสิ่งที่พ่อทำทำต่อหน้าเพื่อนของพ่อในวงเล่า
น้องพยายามสะบัดหนีวิ่งหนีแล้วหนีออกมาได้

ไปฟังเสียงแม่ของเด็กบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกที
แม่เด็กบอกนะฮะว่าสาเหตุที่อดีตสามีกระทำเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าคือเวลาเขาเมาเหล้าอะนะ

พอเมาเหล้าปุ๊บเสพยาปุ๊บเขาชอบเปิดคลิปโป๊ดู
เขาดูวีดีโอโป๊หนังโป๊อะไรแบบนี้ฮะ
แล้วเขาก็ชอบมีอารมณ์ทางเพศระหว่างที่เขาเมาอะไรแบบนี้
แล้วก็เนี่ยคือสามีภรรยาเขารู้กันแหละว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะฮะ
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเอาเรื่องกับอดีตสามีจนถึงที่สุดนะฮะ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อหาร่องรอยว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่อย่างไร
แล้วก็จะเรียกตัวพ่อเนี่ยมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ